จากกรณีที่มีสาวคนหนึ่งเขาวอนทั้งสื่อแล้วก็โลกโซเชียลเลยบอกว่า
ช่วยตามหารถเก่งให้หน่อยเพราะว่ารถเก่งคันนี้เนี่ยนะคะ
ก่อเหตุชนท้ายรถกระบะจากนั้นรถกระบะก็ข้ามมาชนรถเก๋งอีกคันนึง
ซึ่งคุณแม่ของเธอนั่งอยู่ก็ทำให้แม่ที่นั่งมาเสียชีวิตเลย
แล้วรถเก่งที่ก่อเหตุคันนั้นน่ะขับรถหลบหนีไป
ล่าสุดความคืบหน้าเรื่องนี้คือเขาบอกว่าตำรวจตามรวบตัวมาได้แล้วค่ะ
อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ
รถกระบะถูกรถเก๋งขับชนท้ายก่อนที่รถกระบะเนี่ยจะเสียหลัก
พุ่งข้ามเลนไปชนประสานงากับรถเก๋ง
ซึ่งมีนายเมธาพรวรินสิริพัทยางกูลอายุ สามสิบสาม ปีเป็นคนขับ
และมีนางกฎชพรมโนอำพรอายุสี่สิบแปดปีที่นั่งมาด้วยเนี่ยนะคะ
ทำให้นายเมธาพรวรินทร์บาดเจ็บสาหัสส่วนนางกฎชพันธ์เสียชีวิตที่โรงพยาบาลพุทธโสธรค่ะ
จุดเกิดเหตุอยู่บริเวณวัดใหม่พรมสุวรรณก่อนถึงทางเข้าซอยอบตคลองนา
ถนนสายฉะเชิงเทราพนัสนิคม ตำบลคลองนาอำเภอเมืองฉะเชิงเทรา นี่นะคะ
คลิปภาพอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะ หลังเกิดเหตุเนี่ยมีการเปิดเผยภาพวงจรปิดเนี่ย
เสียหลักไปชนประสานงากับรถอีกคันหนึ่งที่อยู่เลนตรงข้าม

คนขับคือนายเรืองเดชหอมใจอายุสี่สิบแปดปี
สภาพรถด้านหน้าพังเสียหาย
เบื้องต้นเขาให้การบอกว่าวันเกิดเหตุหลับในค่ะ
แล้วก็เลยไปพุ่งชนท้ายรถกระบะ
จากนั้นขับต่อไปเพราะคิดว่าไม่มีอะไร
อันนี้ไม่น่าใช่นะเพราะไปชนเขาแล้ว

เขาก็ขับต่อไปที่พักแล้วถึงจะทราบข่าวว่า
มีคนเจ็บและเสียชีวิตจนตำรวจตามไปพบค่ะ
ซึ่งทางตำรวจยังไม่ได้ตั้งข้อกล่าวหา
แต่ว่านำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดฉะเชิงเทรา

แล้วก็จะมีการเจรจาค่าสินไหมให้กับผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บด้วยนะคะ
นางสาวกัญญนัทมโนอายุยี่สิบห้าปี
ซึ่งเป็นลูกสาวของผู้เสียชีวิตบอกว่าเธอดีใจที่ตำรวจเนี่ย
สามารถติดตามรถคันที่ก่อเหตุมาได้แล้ว
แต่ไม่เชื่อคำให้การเบื้องต้นที่บอกว่า
หลับในแล้วคิดว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วไม่รู้ข่าวนะคะ
เพราะยังไงก็ชนไปแล้วแต่ทำไมไม่ยอมจอดรถในที่เกิดเหตุ

ส่วนนายพิชิตมูลเป่าอายุยี่สิบเก้าปี
คนขับรถกระบะที่บาดเจ็บหายปลาร้าซ้ายร้าวเนี่ยนะคะบอกว่า
หลังเกิดเหตุพยายามสืบหารถเก๋งคันนี้อยู่เหมือนกัน
เพราะมีคนบอกว่าเป็นรถในพื้นที่ฉะเชิงเศร้า
แต่หากตามหาไม่พบเนี่ยเขาเขาจะกลายเป็นคนผิด
เขาเลยต้องตามหาเก๋งคันนี้ก่อนไงเป็นต้นเหตุ
นะคะเพราะว่ารถของเขาเนี่ยถูกรถเก่งคันนี้ชน
แล้วทำให้เขาข้ามเลนไปชนคนอื่นอีกทีหนึ่ง
ในที่สุดก็ได้แล้วนะคะสำหรับผู้ที่ก่อเหตุตัวจริงค่ะ